แต่ละฝ่ายก็เดินเกมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
เมื่อวานนี้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด

จับมือกันไปหานายกรัฐมนตรี
เพื่อหาข้อยุติกับเรื่องที่มันเกิดขึ้น

ใคร่ครวนวันนี้สีหน้าสีตาก็ยิ้มแย้มนะ

ก็ตอบคำถามแต่ก็ตอบคำถาม

ยังไม่รู้เรื่องเลยเนื่องจากว่าทีวี
บ้านเนี่ยเสียโทรศัพท์ก็ไม่ได้ดู

ถามว่าจะไปไหมก็ต้องปรึกษาทางทนายความก่อน

อยู่ระหว่างเรื่องของการกำหนดเวลาค่ะ
ไม่เห็นข่าวนะ เพราะว่าที่ว่าทีวีเสียไง ถ้าถ้าถ้าเป็นจริงอะครูจะโอเคไหม เดี๋ยวต้องปรึกษาทนายก่อนนะ นอกจากนี้นะคะ
ทุกฝ่ายและเคารพสิทธิ์ในการแสดง
ความคิดเห็นของประชาชน โดยขอให้คดีคดีความเนี่ยผ่าน
ตัดสินของศาลยืนยันนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่คิดที่จะหลบหนีไปไหน เพราะว่าที่ผ่านมาตอนนี้อยู่ระหว่าง
การตรวจข้อสอบของนักเรียนและตอนนี้ก็ตรวจข้อสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วย
ส่วนที่มีกระแสข่าวบอกว่ากระทรวงศึกษาธิการ
จะมีการพิจารณาเรื่องของจัญญาบัน

ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ดีนะฮะทางด้านของครูปีชา